ท่าเตียนชื่อนี้มีการสันนิษฐานว่าจากภูมิทัศน์ที่คล้ายคลึงกับเมืองฮาเตียนในประเทศเวียดนาม
ยวนถิ่นนี้จึงเรียกว่าฮาเตียนแล้วเพี้ยนเป็นท่าเตียน
แต่บางข้อสันนิษฐานที่น่าจะมีความเป็นไปได้คือมาจากเพลิงไหม้ในพื้นที่นี้จนสภาพโล่งเตียนไปเป็นเหตุให้เรียกว่าท่าเตียน
ด้วยท่าเตียนเป็นย่านการค้าที่สำคัญและยิ่งใหญ่มาตั้งแต่ก่อนการสร้างพระบรมมหาราชวัง
เป็นตลาดที่มีเรือสินค้าใหญ่น้อยจากหัวเมืองต่างหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเทียบท่า
และยังเป็นจุดพักของพ่อค้าแม่ค้าที่ล่องเรือผ่านไปมา
ท่าเตียนจึงโด่งดังและยังทำหน้าที่เป็นตลาดการค้าเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน